ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกเรื่องที่เราจะเริ่มเล่าในวันนี้เนี่ยมาเหมือนกันค่ะ

โจรขโมยขึ้นบ้านนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดเขาบอกโดนไปสามหลังถ้วนเลยนะคะ
แล้วเข้ามาเนี่ยกลางวันแสกคุณดู ภาพกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเลยเพราะว่าสว่างมากจริงๆนะคะ
หลังแรกเนี่ยนะเป็นบ้านของนายสราวุธคามวันนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกนาคำ
เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยถูกโจรงัดมาขโมยทรัพย์สินในวันที่ห้ากันยายนนานแล้วนะ
เขาบอกคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุกลางวันนี่แหละเพราะตอนนั้นไม่มีคนอยู่บ้าน
พอเขาเลิกงานกลับมาบ้านเนี่ยก็เห็นว่ากระจกบานสวิงช่องระบายอากาศของห้องน้ำด้านหลังมันเปิดอ้าเอาไว้
ก็คิดว่าคนร้ายคงจะปีนลอดเข้ามาก่อเหตุทางนั้น
ทรัพย์สินเขาหายไปเยอะมากนะคะ มีทองรูปประพันธ์เป็นสร้อยคอทองคำสิบห้าเส้น น้ำหนัก ยี่สิบเก้า บาท สาม สลึง
สร้อยข้อมือแปดเส้นน้ำหนักยี่สิบสองบาทตังหูสิบคู่พระเลี่ยมทองสององค์พระทองคำสององค์
เงินในกระปุกออมสินอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท เรียกว่ากวาดไปเกลี้ยงค่ะหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เขาไปแจ้งความที่สพนพอกผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนไม่คืบหน้าเลย
หลังที่สองเป็นบ้านของนางสาวนัทยาอิทธิพัฒน์เดชาธร
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเหมือนกันค่ะลักษณะเนี่ยเป็นผู้ชายรูปร่างผอมสูง
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ภาพมาไหม เออเป็นชายรูปร่างผอมสูง
หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้านะคะแล้วก็สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสีดำรองเท้าแตะ
เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยงัดลูกบิดประตูห้องครัวหลังบ้านไปกวาดเอาทรัพย์สิน
ทั้งทองรูปภัณฑ์เอ่ยพระเครื่องเอ่ยมูลค่าเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ส่วนบ้านหลังที่สามเนี่ยอยู่ใกล้กับบ้านของนางสาวนัทยาเลยนะคะ
โดนบุกเข้าไปขโมยเงินสดและพระเครื่องมูลค่าประมาณหนึ่งหมื่นบาท
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
แต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจอยู่อย่างหวาดหวัดภาวะนะคะ
กลัวว่าคนร้ายจะมาก่อเหตุซ้ำและกลัวว่ามันจะเกิดอะไรที่มันอันตรายมากไปกว่านี้อีก
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ติดตามความคืบหน้ากับตำรวจสภ.หนองพอก
เขาบอกว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานมาแล้วได้ลายนิ้วมือแฝงในบ้านมาสามหลังเลย
แล้วมีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยตั้งสิบห้าคนนะคุณ เยอะนะ
เขาเรียกมาสอบปากคำสิบสี่คนแล้วนะคะแต่มีหนึ่งคนค่ะหาตัวไม่เจอ
หายไปหายไปไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวมาตรวจเก็บลายนิ้วมือนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังพยายามตรวจลายนิ้วมือเทียบเคียงผู้ต้องสงสัยทั้งหมดอยู่
ตำรวจเขาก็บอกว่าจะพยายามรีบจับคนร้ายมาให้ได้ค่ะ